ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐมาดูประเด็นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
สัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นในแต่ละวันเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆวันนี้เยอะอีกแล้วค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบหกราย
ยังเยอะมากอยู่นะคะ ใช่ค่ะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเนี่ยนะคะแล้วถ้าเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะโอ้โหนับไปสี่สามสิบวันเยอะมากนะคะ
นอกจากนี้นะคะวันนี้เราจะมาขยายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคลัสเตอร์ดีเจชื่อดังดีเจมะตูมกันหน่อยนะคะ
มาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะ อย่างแรกเลยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสองราย
วันแรกบอก สิบเก้า วันถัดมาเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ แต่วันนี้บวกอีกสองเป็น ยี่สิบหก แล้ว เลี่ยงไม่นับผู้เสี่ยงสูงด้วยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังตรวจกันอยู่สอบสวนโรคกันอยู่เนี่ยนะคะ
นี่คือประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นและวันแรกที่มันทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือวันที่เก้ามกราคมค่ะ
ที่โรงแรมบรรยันทรีนะคะและเรื่องนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างจากสังคมออนไลน์นะคะ
วันนี้ค่ะการแถลงข่าวของสบคแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคเปิดเผยข้อมูลนะคะ
เกี่ยวกับผลการสอบสวนโรคจากผู้ที่เกี่ยวข้องกับดีเจมะตูมอย่างที่บอกไปค่ะ
อาจจะเพิ่มขึ้นสองรายนะคะแต่ตอนนี้รอผลยืนยันค่ะยังไม่นับผู้เสี่ยงสูง
ผู้เสี่ยงสูงมากถึงหนึ่งร้อยสิบสามรายและผู้เสี่ยงต่ำอีกห้าสิบสามรายนะคะ
และคลัสเตอร์นี้เองนะคะเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อมีความกังวลค่ะ
กังวลว่าผู้ติดเชื้อแต่ละรายให้ข้อมูล หนึ่ง ไม่สอดคล้องกัน
บางคนอาจจะมีการปกปิดข้อมูลมันจะทำให้เชื้อเนี่ยระบาดออกไปอีก
กรมควบคุมโรคก็เลยทำหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักอนามัยกอทมนะคะ
บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายเป็นความผิดฐานขัดขวาง
หรือไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ

ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายมีโทษทั้งจำและปรับ
นี่เป็นคำยืนยันเบื้องต้นนะคะว่าถ้ามีการปกปิดข้อมูลสามารถดำเนินคดีได้
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สังคมสงสัยค่ะ
ห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ดังนั้นนะคะผู้ที่ฝ่าฝืน
มีโทษนะคะยืนยันว่ามีโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
เอาไปเลยค่ะทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ช่วยสอบคอยังระบุด้วยว่า
มันมีกรณีใกล้เคียงกับคลัสเตอร์ของดีเจมะตูมด้วยนะ

ที่บรรยันทรีที่เรเนซองมีอีกค่ะโผล่มาอีกหนึ่ง
ลักษณะคล้ายกันเป็นปาร์ตี้นะคะที่ไอคอนสยาม
และที่จุดนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วด้วยนะคะเจ็ดราย
มีผู้เสี่ยงสูงสองร้อยราย นะ เยอะมาก
คุณผู้ชมนึกย้อนกลับไปเมื่อหลังปีใหม่ที่ผ่านมา
ใครไปปาร์ตี้ที่ไหนมาบ้าง นึกดีๆเลย นึกเลยนึกดีๆเลยค่ะ
กลับมาสังเกตตัวเองนะคะเพราะตอนนี้มีสามปาร์ตี้แล้วนะคะ
ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ และ อะ
มาถึงเรื่องของไทม์ไลน์กันแล้วนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
มีการพูดถึงไทม์ไลน์ที่เปิดเผยโดยกทมผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
ที่เขาจะมีการอธิบายไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อแต่ละคนทีนี้บอกว่า
มีผู้ติดเชื้อรายที่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด หกร้อยห้าสิบเจ็ด และ หกร้อยห้าสิบแปด
ปิดบังข้อมูลในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ
เอาใหม่ทีนี้เขาบอกเอาใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยโพสต์ไทม์ไลน์
ของผู้ป่วยสามรายนี้อีกครั้งนะคะแต่ทีนี้เขาก็บอกว่า
มันก็ยังมีขาดขาดหายหายตกตกหล่นอยู่เหมือนเดิมเนาะ
มันยังไม่เคลียร์ในบางประเด็นเอาเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละคนเลยนะคะ
คนแรกเลยสองสามวันที่ผ่านมาหากันให้ควักเลยค่ะ
สรุปเป็นใครนะดารานักแสดงนักร้องคนใครนะ
เคยเป็นบอยแบนสรุปเป็นคนนี้นะคะไม่ต้องถามกันแล้วนะคะ
คุณโอ๊ตค่ะคริส พันนธรรม อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์แอสซิสนะคะ
ออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นผู้ป่วยรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ด
ของกรุงเทพมหานครแล้วก็มีการเปิดใจด้วยนะคะ
ให้สัมภาษณ์กับบางรายการไปค่ะนอกจากนี้โพสต์เฟซบุ๊ก
ถึงกระแสโจมตีที่บอกว่าตัวเขาไม่ให้ข้อมูลเขาบอกไม่จริง
ที่เขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาให้ข้อมูลแล้วให้กับโรงพยาบาล
ให้หมดเลยไม่ได้มีเจตนาจะปกปิดข้อมูลใด
และย้ำว่าวันที่เก้าไม่ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าของโรงแรม
อันนั้นวันที่แปด ตีความไปว่าเป็นวันที่เก้า
ส่วนวันที่เก้าเนี่ยไปโรงแรมบรรยันทรีจริงไปหาเพื่อนที่ชื่อปีโป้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
เขาพักอยู่ที่โรงแรมบรรยันทรีก็คือไปหาปีโป้ที่ห้อง
แต่ไม่ได้ขึ้นไปปาร์ตี้เพราะเขาบอกว่าปาร์ตี้เลิกไปแล้วตอนสามทุ่มกว่า
เขาบอกว่าเขาเป็นคนแต่งตัวช้ามาช้าไปหน่อยปาร์ตี้เลิกไปแล้วเขาก็เลยไม่ขึ้นไป
เขาว่าแบบนั้น ค่ะเอาแต่อย่างไรก็ตามพอถามกลับไปว่าเอาแล้วติดเชื้อมาจากไหนอะ
เขาบอกว่าติดเชื้อมาจากคนอื่นที่ลงมาจากงานเลี้ยงข้างบน
คือเขาก็สงสัยว่าน่าจะติดวันที่เก้านี่แหละอาจจะติดจากปีโป้หรือเปล่า
เพราะว่าปีโป้ไปงานเลี้ยงมาไง เขาบอกเขาไม่เจอใครเลยเจอปีโป้คนเดียว
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เขาโอ๊ตยังบอกว่าในไทม์ไลน์ของกทมที่บอกว่าวันที่ สิบสอง มกราคม
ใส่ข้อมูลไม่ครบถ้วนเขาบอกว่าจะไม่ครบถ้วนได้ยังไงล่ะครับ
กับคุณเปล่ากิ่งการเข้าฉากด้วยกันเนี่ยประมาณสามสิบนาที
ซึ่งหลังจากที่ตัวเองรู้ว่าอ้าว ติดโควิดเป็นห่วงที่สุด
บอกให้ทุกคนไปตรวจโควิดสิบเก้าและผลทั้งกองออกมาเป็นลบ
อันนี้เขาก็บอกเขาก็ดีใจไปหนึ่งเปราะแล้วนะคะ
ไปตรวจเชื้อแล้วเช่นเดียวกันนะคะสรุปแล้วผลเป็นลบ
แต่คุณหมอก็ให้คำแนะนำมานะคะอาจจะมีการกักตัวอาจจะมีการสังเกตตัวเอง
เอาไปดูกันต่อนะคะเป็นผู้ป่วยหนึ่งรายที่หลายคนก็เอ๊ะอะกันเขาเป็นใครเขาได้อภิสิทธิ์อะไรไหมนะคะ
ผู้ป่วยรายที่หกร้อยห้าสิบแปดที่ว่าเป็นตำรวจนะคะในไทม์ไลน์เดิมเขียนเอาไว้บอกว่าไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบันยันทรี เก้า มกราคม
อันนี้ที่เกิดเป็นประเด็นว่าอ้าวปกปิดไทม์ไลน์มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คือเขาบอกว่าตอนนี้มีไทม์ไลน์ใหม่ออกมาแล้วจากกรทม ระยะเวลาที่นำมาเปิดเผยหดสั้นลงไปอีกนะคะ
ของเดิมเนี่ยเปิดเผยตั้งแต่ เก้า มกราคม แต่ของใหม่ไปเริ่มที่ สิบห้า มกราคมค่ะ
หัวหายไปไหนไม่รู้หกวันหายไปเฉย
ถ้าหน้าแรกเต็มก็ไปหน้าสองก็ได้เนอะ
คือเขาบอกว่ามันเป็นการข้ามเหตุการณ์ร่วมงานวันเกิดเพื่อนที่โรงแรมบรรยันทรีเก้ามกราคมไปเลย
แล้วก็เปิดเผยด้วยว่าวันที่ สิบหก มกราคม มีเพื่อนที่เป็นผู้ติดเชื้อมาหาที่ที่พัก
หลังจากนั้นก็เลยไปตรวจหาเชื้อแล้วก็ทราบผลวันที่ยี่สิบสองมกราคมว่าติดโควิด
ผมไม่เคยปกปิดไทม์ไลน์นะ ให้ข้อมูลไปหมดแล้วอย่างละเอียดเรียบเรียง
ไทม์ไลน์ไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคม ส่งให้กับต้นสังกัดงานด้วย
กลายเป็นว่าผมปกปิดข้อมูล เขาตั้งคำถามเลยนะคะบอกว่า
จริงก็เป็นกรณีคล้ายกับข้าวโอ๊ตเหมือนกันนะ
เพราะข้าวโอ๊ตก็บอกว่าก็มีคนโทรมาหาทั้งวันเลย
ไทม์ไลน์ทั้งวันผมก็บอกละเอียดไปแล้ว
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไทม์ไลน์ที่กรทมชี้แจงออกมา
กลายเป็นว่าตัวเขากับผู้ป่วยที่ว่าเป็นตำรวจรายหกร้อยห้าสิบแปดคนนี้

การเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์ทำให้ผู้ป่วยตกเป็นจำเลยสังคมเนี่ย
เขาฝากถามนะคะว่ามันชอบทำแล้วเหรอ
เพราะฉะนั้นอยากได้ยินคำอธิบายจากกรทมนะ
ไทม์ไลน์แรกที่มาที่ไปมันคืออะไร
ทำไมถึงบอกว่าเขาไม่ขอให้ข้อมูล

ทำไมมันแต่ไอ้ไทม์ไลน์ใหม่นี่ก็งงเหมือนกันว่าแล้วทำไมมันหด
แล้วทำลายเก่าทำไมถึงเขาบอกเขาชี้แจงไปแล้ว
แต่ทำไมกลายไปบอกว่าเขาปกปิดข้อมูล
ก็เหมือนกันโอ๊ตก็บอกผมก็ชี้แจงไปแล้วแต่ทำไมข่าวที่ออกมาไม่ตรงกัน
อันนี้ต้องไปตรวจสอบนะคะว่า

หรือไปผิดพลาดที่ตรงไหนกันแน่
ข้อมูล ตกหล่นที่ตรง ไหนอะ ที่เจ้าตัวที่หน่วยงาน
การไม่ประสานงานกันหรืออะไร
ค่ะเอาสองรายไปแล้วนะคะ
กรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีสามรายด้วยกันที่เราอ่า
พูดง่ายเลยเราจับผิดเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์เขาเนี่ยนะคะ

มีการโพสต์ไทม์ไลน์ใหม่จากกรุงเทพมหานครนะคะ
จากฝ่ายประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ

รายที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดมีอาชีพเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
จากเดิมเนี่ยถูกระบุว่า
ไม่ได้ให้ข้อมูลช่วงวันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคม

เขาบอกว่าเขาเวิร์คฟรอมโฮม
แล้วไทม์ไลน์ใหม่ก็ถูกระบุไว้เรียบร้อยในหลายวันด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่สิบสี่สิบห้าตลอดทั้งวัน
อาศัยอยู่ที่พักเวิร์คฟรอมโฮม
แต่ว่าสิบหกไปร่วมงานวันเกิดนะคะ
ซึ่งเป็นงานวันเกิดซึ่งเขาบอกว่าเขาไปร่วมงานแล้ว

และวันที่สิบเก้า สิบเจ็ด เขาก็อยู่บ้านทั้งวันเช่นเดียวกัน

ตั้งข้อสังเกตนะคะถึงการร่วมงานวันเกิดของเพื่อน
ของผู้ป่วยรายนี้ที่เขาถูกระบุว่าไปโรงแรมเรเนซองคืนวันที่สิบหก
มกราคมมีผู้ร่วมปาร์ตี้ยี่สิบคนมีผู้ประกาศข่าวมีสจวต
มีพนักงานขายคอนโดทำทัวร์สไตลิสปีอาร์หมอฝังเข็ม
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กโพสต์รูปนะคะให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของงานปาร์ตี้นี้นะคะ
ซึ่งมีแคปชั่นว่าปาร์ตี้กกนฝ่าฝืนฝ่าฝืนพรกวันที่สิบหก
ทำให้เกิดคลัสเตอร์ยิ่งกว่างานมะตูมที่ปิดเงียบ
และโยนจุดให้งานมะตูมคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียวที่ติดก็มาจากงานนี้แหละใครเตือนเตือนไปแล้วว่าอย่าจัดก็ไม่ฟัง
พวกนี้ไปไม่รู้กี่ที่หลังจากงานนี้อ้าวดิฉันถึงบอกไปไงคะ
ว่าคุณผู้ชมคุณไปคุณไปปาร์ตี้ช่วงนี้มาไปงานวันเกิดอะ
ใครก็ไม่รู้แล้วนะตอนนี้นะ อ่าใครไม่รู้แล้วนะตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้มีอีกวงหนึ่งคือที่ไอคอนสยามอีกใช่ไหม
แต่ก็ต้องดูนะคะว่าตอนนี้มันสถานการณ์มันอะไรยังไงแบบไหนบ้างคุณ

ก็อยากจะให้ความร่วมมือเขาด้วยนะคะ